วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ด้วยฮะ
สาวโพสต์ใช้แพมเพิร์สยัดหมอนมีผ้าอนามัยผสม
ฉันซื้อมาจากตลาดนัดใบละห้าสิบบาท
ฉันซื้อมาสี่ใบในพื้นที่ที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีเมื่อสองปีก่อน
ฉันนอนไปนอนมานอนคลุกอยู่กับหมอนของฉัน

แล้วคุณคิดสภาพคนที่นอนสบายคุณนอนยังไงกับหมอน
ก็นอนเอาหน้ามุดเอาหน้ามุดบ้างอะไรบ้างอ่า

สิ่งที่มุดออกมานะคุณผู้ชมคือผ่านมาสองปีแล้วแล้วก็หมอนมันเริ่มเก่าใช่ไหมฮะ
มันเริ่มแข็งแล้วมันก็เริ่มปริแตก
พอปิแตะออกมาเธอก็เห็นอะไรแปลกอยู่ในหมอน
ตกออกตกใจเลยโพสต์คลิปให้ประชาชนได้ดูกัน

กลายเป็นคลิปที่ฮือฮาและสร้างความแปลกใจตกใจ
ถึงขนาดต้องเหลียวไปมองหมอนของตัวเองว่าหมอนชั้นไส้ข้างในเป็นอย่างไร
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีสิทธิ์รู้ไส้ข้างในใช่ไหมคุณ

เออนะครับผู้คนในโลกโซเชียลโลกออนไลน์นะฮะ
บอกว่าตอนนี้โอ้โหต้องให้ความสำคัญกับหมอนที่ซื้อมาแล้วนะครับ
โดยผู้ที่โพสต์คลิปเล่าว่าซื้อมาจากตลาดนัด
ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้นะครับ

พบนางสาวชาลินีช่างเหลาแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็นายเนรมิตมาลัยวงศ์ซึ่งเป็นญาติที่เป็นผู้โพสต์คลิป
ทั้งสองคนเปิดเผยนะครับว่าเมื่อประมาณปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
ไปซื้อหมอนหนุนกับพี่สาวที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชา
ราคาใบละประมาณห้าสิบบาท
ก็เห็นว่า๕๐บาทเองลายก็น่ารักถูกดีนะครับ
ซื้อมาทั้งหมดสี่ใบนะครับ
จากนั้นนำมาหนุนนอนทุกคืนตามปกติแหละครับ
แต่เมื่อใช้งานไปนานกลับพบสิ่งผิดปกติ
ก็คือจากที่หมอนิ่มมันเริ่มแข็ง
เริ่มสังเกตเห็นไส้หมอนด้านใน
หยิบขึ้นมาดูมันแปลกนะ
พอหยิบขึ้นมาพิจารณาอย่างถี่ถ้วนอย่างละเอียดรอบคอบและใกล้ชิด
ตกใจแล้วครับเพราะว่าไส้หมอนมันไม่ใช่นุ่น
หรือว่าใยสังเคราะห์เหมือนหมอนตามท้องตลาดทั่วไป
ตัวเองก็เลยใช้มือล้วงเข้าไปในหมอนแล้วก็ดึงไส้ออกมาดู
ว่าหมดอายุแล้วถูกนำมาเป็นไส้หมอน
แล้วก็มีนุ่นปะปนมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐของเราบอกว่าโอ้โหเธอพี่ขา
เคยผ่านการใช้งานมาหรือไม่ถ้าผ่านการใช้งานมาแล้ว
คงรู้สึกขยะแขยงค่ะที่ถ่ายคลิปและภาพนิ่งโพสต์เตือนลงใน
ประชาชนอย่าหลงซื้อของที่ไม่มีคุณภาพเพียงเพราะเห็นแต่
ราคาถูกรวมถึงให้ประชาชนซื้อที่ซื้อหมอนราคาถูก
ลองเช็คดูนะคะว่าถูกยัดไส้เช่นเดียวกับหมอนของ
ดิฉันหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เลยเอามาโพสต์กันนะ
ที่มีสี่ใบลองฉีกดูไส้หมอนด้านในก็พบว่าเป็นเหมือนกัน
แต่เรื่องนี้เรื่องนี้ทางตำรวจของปคบนะฮะ
ก็คือเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภค

เปิดเผยกรณีนี้ออกมานะครับบอกว่าผู้ที่จำหน่ายหมอน
ถ้ามีลักษณะเช่นนี้มีความผิดตามมาตราสี่
เจ็ด เจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในแหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพของสินค้า
คำยากเลยนะก็คือวัสดุนี่แหละวัสดุวัตถุดิบที่นำมาใช้เนี่ยนะครับ
เรื่องนี้การติดตามแหล่งผลิตเป็นเรื่องที่ยาก
จากสินค้าไม่มีสลากแต่ว่าถ้าคนผลิตแล้วโดนจับได้นะ
มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินห้าหมื่นบาท
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของปคบเขาคาดว่าหมอนดังกล่าว
เกิดจากชาวบ้านที่นำผ้าลวดลายการ์ตูนมาเย็บ
แล้วก็นำวัสดุที่หาง่ายประหยัดต้นทุนมาเป็นวัตถุดิบ
แล้วก็ลักลอบนำมาขายตามตลาดนัดนะครับ
พยายามที่จะตรวจสอบแหล่งค้าแหล่งขาย

สุดท้ายนี้ฝากถึงประชาชนให้ซื้อของที่มีฉลาก

เหมือนกรณีหมอนยัดไส้ผ้าอนามัยครับ